การกู้ยืมเงินมันเป็นเรื่องที่เราทำกันเองของเอกชน

ทีนี้มันมีบางอันนะครับคุณผู้ชมครับที่

ถ้าไม่จ่ายตามระยะเวลา
ให้สามารถเอาไปประจานได้ทันที

เขาจะเป็นร่างมาให้แล้วเราเขียนมือส่งไปให้เขา

คำถามก็คือการทำสัญญาลักษณะแบบนี้มีผลทางกฎหมายยังไง

การทำสัญญาที่เป็นการขัดต่อกฎหมายถือว่าเป็นโมคะ
สัญญาเฉพาะข้อนั้นใช้บังคับไม่ได้

เพราะว่าการทวงหนี้นะครับ

นี่คือสัญญาที่เราเขียนไว้แล้วเรามีความกลัวเพราะว่าเขาจะเอาไปประจาน
เพราะมันเขียนเลยถ้าเกิดไม่จ่ายให้ประจานในโซเชียลได้
คือชาวบ้านก็คิดว่าอย่างนี้เรายอมให้เขาไปประจานแล้ว

ซึ่งอย่างนี้ไม่ได้เพราะว่าในพรบการทวงถามหนี้
การประจานหนี้ของคนอื่นเนี่ยมีความผิดมีโทษจำคุกมีโทษปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาท
ตัวหนึ่งแสนบาทมันสำคัญตรงที่ว่ามันเป็นความผิดอาญาแผ่นดิน

พอมันยอมความไม่ได้การยินยอมให้ประจานหนี้จึงไม่สามารถทำได้ไง
เพราะงั้นเนี่ยสัญญามีแต่ใช้บังคับไม่ได้
ถ้าเอาไปประจานนั่นคือความผิดฐานประจานหนี้
หมินประมาทด้วยการโฆษณานำเข้าข้อมูลเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์

นี่ สิบแปดนาฬิกาถ้ายอดไม่เข้าเลยเนี่ยเขาบอกอย่างนี้เลยใช่ไหม

และวันนี้เขาบอกถ้าไม่ส่งดอกส่งต้นอะไรเขาอีกเนี่ยสองทุ่มเขาประจานอีก

ซึ่งทำไม่ได้ ผิดกฎหมายก็เราก็ต้องไปแจ้งความนอกจากนั้นเนี่ยการข่มขู่ว่าจะประจาน
อันนี้ยังไม่ได้ประจานนะว่าจะประจานนั่นคือการพยายามที่จะใช้ การแบล็คเมย์เราจากภาพที่เราส่งมาให้เขา
คือมันมีข้อมูลส่วนตัวเราอยู่ใช่ไหม ครับ
ตรงส่วนนี้ก็ไปแจ้งความเรื่องข่มขู่ได้อีกแยกส่วนไป
ป้าออยก็เหมือน กัน ป้าป้าออยไปไปถึงบ้าน ไป ตะโกนไปดูอยู่ไปเฝ้าอยู่หน้าบ้าน
ป้าออยก็เหมือนกันถ้าเกิดว่ามีเจ้าหนี้มาแล้วมาทวงเรา
เราบอกเราบอกว่าเราไม่มีเงินเลย ถ้าคุณจะทวงคุณช่วยฟ้องป้าเลยได้ไหม
การฟ้องป้าเนี่ยมันมีข้อดีอย่างหนึ่งของน้องก็เหมือนกัน
เอาหลักฐานการชำระหนี้ที่เราจ่ายแล้วไปเข้าสู่กระบวนการตามกฎหมาย
แล้วมาดูกันซิว่าจ่ายไปแล้วเท่าไหร่โดยหลักของกฎหมายถึงแม้คุณจะเก็บเงินกู้นอกระบบ
เราจ่ายไปแล้วสมมุติมันจ่ายเกินต้นไปแล้ว ก็ต้องเอาไปหักเงินต้น
แต่ดอกเบี้ยที่จ่ายเกินไปทางนี้จะไปเอาคืนไม่ได้

เพราะงั้นถ้ามันจ่ายเกินต้นที่เหลือก็ไม่ต้องจ่าย
คือเดี๋ยวจะหาว่าเฮ้ยอย่างนี้ไม่ให้ความเป็นธรรม
ขออภัยครับไม่ให้ความเป็นธรรมกับเจ้าหนี้ที่เขาให้เงินไปบ้างเหรอ

แต่ทนายรณรงค์บอกว่า คุณก็ไปฟ้องเขาเอาสิ
ถ้าเขาไม่จ่ายคุณแล้วก็มาดูกันว่าเขาจ่ายไปเท่าไห
เขาจ่ายไปเท่าไหร่หักลบกลบหนี้กันแล้วเนี่ย

คือธนาคารหรือว่าสถาบันการเงินหรือว่าเจ้าหนี้รายอื่น
เขาก็ใช้วิธีการให้ทนายไปฟ้องเรียกเรียกเงินตามสัญญาเงินกู้

แก๊งเหล่านี้จะไปใช้สิทธิ์ทางกฎหมายไม่ได้หรืออย่างไร
หรือมองว่าจริงแล้วเนี่ย
ที่คุณได้กำไรจากการทำธุรกิจคุณไม่ใช่เงินกู้หรอก
แต่คุณกำลังเก็บค่าคุ้มครองอยู่
โดยเอาเงินไปเป็นประกันโดยหาเหตุอย่างอื่นให้เขามีความหวาดกลัว
ก็เหมือนเหมือนที่บิ๊กโจ๊กบอก ใช่ครับ
คือสุดสุดท้ายมันไม่ใช่ว่าธุรกิจเขามันไม่ได้ว่าเป็นเงินปันผล
แต่มันมาจากความกลัวที่ต้องจ่าย
คือพวกนี้ไม่ได้หวังแล้วว่าเนี่ยเขามายืมแค่หลักหมื่นหลักพันเนี่ยใช่ไหม

ค่ะ ป้าออยสองหมื่นห้า พวกนี้ไม่ได้หวังว่า ครับ
จะเอาหมื่นสี่กับสองหมื่นห้าดอกเบี้ยนิดหน่อย

อันนี้ยังโชคดีนะในสมัยสักสองสามปีก่อน
ในการกู้ออนไลน์มีเยอะกว่านี้อีก

คำถามที่น่าสนใจก็คือเอาเราเคยดู
มันมีคนร้องเรียนมาทุกวันเรื่องเงินกู้
เราถามว่าเราปล่อยกู้นอกระบบเราแก้ปัญหายังไง

โดยทางเจ้าหน้าที่บางทีก็อ้างว่า
แล้วคู่กรณีที่เป็นเจ้าหนี้เงินกู้คุณชื่ออะไรบ้านอยู่ไหน
จะได้ทำหนังสือเชิญมาปรณีประนอมถูก
แต่พอเราไปถามฝั่งคนปล่อยเงินกู้บ้างทำไมผมต้องไป
ผมไม่ได้อยากจะไปเจรจาในศูนย์ดำรงธรรม
อย่างนี้ป้าออยบอกยังไม่รู้เลยต้นทางเจ้าหนี้คือใครก็ยังไม่รู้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

มันก็จะเป็นกระบวนการต่อไปของทางตำรวจในพื้นที่ว่า
เงินที่เอามามันเป็นของในทุนชื่ออะไรยังไงบ้าง แล้วไล่สายกันไป ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง